เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพ่อโต้ยจากจังหวัดอุบลราชธานีที่จะมากู้วิกฤตหาทุนไปต่อชีวิตด้วยการตอบคำถาม

ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท ครอบครัวของเราเตรียมตัวมาดีไหมครับ
วันนี้พ่อต้องขึ้นมาตอบคำถามแล้วสี่ข้อนะครับ
ข้อถ้าไม่พลาดเลยแค่คนละข้อเท่านั้นเอง
ก็จะได้คว้าเงินล้านกลับไปบ้านในวันนี้
ทำให้เต็มที่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญพ่อโต้ยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ ครับ
พ่อครับเดี๋ยวจะมีคำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องเนี่ยเป็นคำถามใกล้ตัวหมดเลย
พ่อเอาเรื่องที่พ่อถนัดและพ่อคิดว่าเรื่องนี้ฉันตอบได้พ่อตอบเลย

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งปลาส้ม
เรื่องที่สองมวย
เรื่องที่สามลำไยหายทองคำ
เรื่องที่สี่ระแวกบ้าน

ปสาม ผมเลือกระแวกบ้านครับผม
เรื่องระแวกบ้านครับ
พ่อครับอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ
ผมอยู่มายี่สิบกว่าปีครับผม
ข้างบ้านเราเนี่ยเห็นบอกว่ามีเสาไฟฟ้าอยู่ต้นหนึ่งที่ติดกับผนังบ้านเราเลยเหรอฮะ
เคยสังเกตไหมว่าที่เสาเนี่ยเขาเขียนว่าอะไรบ้าง

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขสามตัวหน้าบนเสาไฟฟ้านี้คือเลขอะไร

ก็เสาไฟฟ้าต้นนี้ เขามาตั้งปีหกหนึ่ง เดินผ่านไปผ่านมา ก็ไม่ได้สังเกตดูว่าเขาเขียนอะไรมั่ง

ตัวเลือกที่สองศูนย์หกเก้าครับ
ข้อแต่ขอให้เดาออกมาเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ไม่อยากให้พลาดเราจะได้ลุ้นเงินล้าน
โต้ยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่แดงและจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แดงขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
ก็คือเรื่องปลาส้ม

เรื่องลำไยหายทองคำ

ปสาม ปลาส้มครับ

ขอเชิญแม่แดงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ครับเห็นบอกว่าอาชีพจับปลาเนี่ยเป็นอาชีพที่ครอบครัวเราถนัด

แล้วนอกจากจับปลาขายปลาสดแล้วเนี่ย
ปลาที่เหลือเนี่ยยังมาแปรรูปอีกเหรอครับ

ทำไมเรามีเคล็ดลับความอร่อยคืออะไรอยู่ตรงไหนแม่
เราทำแบบใส่ข้าวไข่เกลือใส่กระเทียม
กระเทียมมันทำให้อร่อยหอมค่ะไม่คาว
ไว้กี่วันนะคะแม่มันถึงจะแบบที่มันอร่อยเลยอะครับ

เอาล่ะก็เกี่ยวกับปลาส้มอาชีพของเรานี่แหละครับเป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งนั้นเลยนะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เครื่องทำปลาส้ม ปลาส้มทำง่ายๆเองเหรอแม่

ก็มีกระเทียมมีเกลือมีข้าวเหนียวอย่างเงี้เหรอฮะ อ๋อข้าวเหนียว ค่ะ

แต่แม่ต้องการผู้ช่วยไหมครับ

จิ๊บเชิญมาเป็นผู้ช่วยครับ
จ๋าเดี๋ยวแม่ต้องทำปลาส้มแล้วเอาใส่ถุงนี่
ภารกิจนี้เสร็จปั๊บวิ่งไปตีละครั้ง
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือทำปลาส้มบรรจุถุงถุงละสองชิ้นจำนวนสิบสองถุงภายในเวลาสามนาที
ปลาส้มก็ทำมาสิบกว่าปีแล้วค่ะทำวันละสิบกว่าโล

ได้ยินโจทย์แล้วก็เป็นงานที่เราถนัดค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

เวลาเดินไปเรื่อยๆนะครับ พลาดไม่ได้นะข้อนี้ก็พลาดไม่ได้นะฮะ ถุงละสองชิ้นนะครับ หนึ่งสองสาม
สี่สี่ถุงห้าถุงไปแล้ว เร็วหน่อยเร็วหน่อย เร็วหน่อยเร็วหน่อยใส่ทำไมล่ะถุงนั้นทำไมไม่ยื่นมาอีกแล้วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันทัน ไม่ทัน เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไป เออเวลาหยุดพอดี เอาละ
มั่นใจไหม มั่นใจค่ะ

ถ้าไม่เกินสามนาทีนะคุณผู้ชมภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จแล้วผ่านนะครับข้อนี้ขอให้โชคดีครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับ
แดงครับยังไม่หมดหน้าที่แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้น้องจิ๊บขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องมวย

และเรื่องภาษาไทยปสาม

ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องจิ๊บมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบเพลงอะไรมากที่สุดของลำไย
ผู้สาวขาเลาะก็

เด๋อเดียงด่างชอบไหม

ก็ฟังบ่อยนะคะช่วงแรกแรก

ถ้าเคยดูจะต้องเคยเห็นภาพนี้แน่

ถ้าพร้อมคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำว่าเด๋อเดียงด่าง
เขียนเรียงสีอย่างไร

สีชมพูสีฟ้าสีเหลือง

สีฟ้าสีชมพูสีเหลือง

สีเหลืองสีชมพูสีฟ้า
เพราะว่า

ตัวเลือกที่สี่ค่ะ

สี่สีเหลืองสีชมพูสีฟ้า
ครับ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เหลืออีกสองท่านสมา ค่ะ

น้องฟิลค่ะ ค่ะ น้องฟิล
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องฟิลขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องมวย

แต่น้องฟิลอยากตอบเรื่องมวยนะ
ส่ายหัวใหญ่เลย

เชิญน้องฟิลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ภาษาไทยแล้วได้เกรดอะไรลูก
หนึ่งค่ะ เออ สามจุดแปดหนึ่ง นะลูกนะ

เรียนเรื่องอักษรเดียวอักษรคู่หรือยัง

เพราะฉะนั้นสมาธิดีนะลูกนะ

โจทย์คำถามสำหรับเรื่องนี้

ตัวเลือกใดมีอักษรคู่
เป็นพยานชนะต้นมากที่สุด

เลือกที่หนึ่งลางเนื้อ
ชอบลางยามาประกอบ
ตัวเลือกที่สองแสนเรียบง่าย

ซึมซับความคุ้นเคยชินชา

แก่งแย่งทุกแห่งหน

หนูชอบวิชาภาษาไทยค่ะ

ซึมซับความคุ้นเคยชินชา

ซึมซับความคุ้นเคยชินชาครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ

คุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยและลุ้นไปพร้อมกันนะครับ

จะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้ถูกต้อง
สี่ข้อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ถุงภายในเวลาสามนาที ได้หรือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ จะได้
โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร